สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ สวัสดีค่ะ
จะเจอกันเช่นเคยนะคะกับเรือนขวัญแล้วก็เชอรี่ค่ะ ใช่ค่ะ
เช้านี้มาดูอะไรที่สดใสแล้วก็สวยแยงตากันนิดนึงแล้วกันนะคะ
สำหรับงานประกาศรางวัลที่เพิ่งผ่านพ้นไปเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะ
สายแหวกก็ยังมานะปีนี้อาจจะเป็นยังไงสะบัดชายกระโปรงแล้วเข้าไปดูพร้อมๆกันค่ะ
โอ้ยคุณมาแน่นมากแฟชั่นจัดเต็มปีนี้ ใช่ค่ะต้องบอกว่างานเจิดงานเกิดงามตะลึงพรึงเพริด
เขากำลังจะมีผลงานละครคู่กันอย่างสาวมิวนิษฐาและแต้วนัทพรค่ะ
คีฟลุคนางเอกสวยหรูดูแพงมาเลยสาวมิวเนี่ยแอบเปรี้ยวเบาๆที่สีเมคอัพค่ะ
ขณะเดียวกันที่เจ้าแม่นาคีก็ขออวดแผ่นหลังขาวเนียนมานั่นเองค่ะ
ต่อกันเลยค่ะต่อกันที่คุณอุบลนะคะหรือว่านุ่นวรนุษย์นั่นเอง
ปาดผมเปิดหน้าสวยแจ่มเลยทีเดียว
สีปากเนี่ยแดงเด่นมาแต่หน้างานเลยทีเดียวค่ะ
และที่เจิดสุดก็เห็นจะเป็นลุคใหม่ของนางเอกสายติ๊ดคนนี้เลย

นอกจากจะควงหวานใจไม่ปล่อยมือกันด้วย
เบนรัฐค่ะมาเป็นบอดี้การ์ดข้างกาย
อวดโฉมใหม่แบบผมสั้นกุดสุดเปรี้ยว
ตอนนี้แหมคุณดิฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน

ว่าจะชมว่าสวยมากหรือว่าหล่อมากดี
หล่อแซงแฟนไปแล้วอะเอาจริง เอาไปฟังสัมภาษณ์หน่อยจ้ะ
ว่าอยากตัดเฉยๆพี่เบลและของเพื่อนเขาเซ็ตผมหล่อกันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เห็นแล้วแบบเฮ้ย
อยากตัดอะอยากตัดทรงที่พวกพี่ๆเขาอยากมีกิจกรรมร่วมกับพี่ๆเขาอยากเซ็ตผมด้วย อะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดเลย ชอบครับหล่อมากเลยครับ
ดูหล่อมาก
แฟนยังอดไม่ได้ที่จะชมว่าหล่อมากนะ
แก๊งนางเอกผ่านไปแล้วค่ะขอแสงไฟให้สายแหวกบ้างค่ะคุณ

งานไหนงานนั้นจริงเป็นต้องประชันกันแบบตุ้ม

แก๊งนี้เขาจะปอดบวมกลับบ้านกันไปหรือเปล่า
ขาประจำเบอร์หนึ่งยกให้เลยละกันกระต่ายทันสิกาค่ะ

ส่วนท่อนบนคุณพิจารณากันเอาเอง

ของดีก็มีไว้ให้โชว์ค่ะ

เปิ้ลไอรินนะคะงานนี้ไม่ทันได้ถามค่ะว่า
ออกแบบชุดเองอีกหรือเปล่าผ่านไม่ผ่าน

เดาเอาว่าน่าจะอินมาจากเวทีนางงามนะฮะ
ก็เลยเลือกกล้าวมวยสูงรอรับมงกุฎยังไง

ปิดท้ายกันที่เพื่อนสาวไฮโซ

รอบนี้นะคะยังอวดเรือนร่างขาว
โบ๊ะเช่นเคยมาในชุดแหวกทั้งอกนะฮะ
เปิดทั้งช่วงล่างช่วงบน

ไม่รู้จะถ่ายท่อนบนก่อนหรือท่อนล่างก่อน
แต่เอารวมถ่ายทั้งร่างเลยละกันนะ

ปีนี้รวบผมเปิดหน้ามาแรงอยู่เหมือนกันนะ

ส่วนเว้าส่วนโค้งส่วนที่อยากจะโชว์แตกต่างกันไป